ทุกผู้ชมครับมีเรื่องราวที่น่าสลดใจมาก
เกิดขึ้นกับเด็กชายอายุสิบขวบคนหนึ่งนะฮะ
คือน้องเนี่ยไปว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนนะครับ
แล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
บึงที่เป็นบึงเจ็ดสกีเก่าแถวบางขุนเทียนกรุงเทพ
ตอนที่ เพื่อนน้อง ไปเรียกชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านก็ไปตามกู้ภัยให้มาช่วยเนี่ย
เขาก็พยายามจะช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ
ซึ่งจริงแล้วน้องเป็นเด็กที่ว่ายน้ำเก่งมากนะคะ
แรกครอบครัวบอกรู้ข่าวยังไม่อยากจะเชื่อ

มัน สุดจะบรรยายจริงนะฮะ คือพ่อก็มาเห็นศพของลูกชายวัยสิบขวบที่เป็นนักเรียนชั้นปสามนะฮะ
ร้องไห้แทบจะขาดใจครับเพราะว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ชาวบ้านกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างของเด็กชายคนนี้ขึ้นมาจากบึงน้ำขนาดใหญ่เป็นบึงเจ็ตสกีเก่านะครับ
อยู่ในซอยสแหมดำห้าเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าเด็กชายที่เสียชีวิตมาเล่นน้ำกับเพื่อนรวมห้าคน
ขณะที่เล่นน้ำอยู่ ขาของเด็กไปติดเข้ากับตาข่ายหาปลาของชาวบ้านที่เขาไปวางข่ายดักปลา วางข่ายดักปลา
ก็ต้องวางข่ายทิ้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวอีกวันนึงอะไรก็ได้เวลาค่อยมาเก็บมากู้ข่ายแล้วก็มาดูว่ามีปลามีอะไรติดบ้างนะครับ
ทีนี้เด็กลงไปเล่นน้ำขาไปติดกับข่ายหาปลาของชาวบ้านพยายามดิ้นจนหมดแรงแต่ว่าไม่หลุดฮะ แล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
ตอนนั้นก็มีเพื่อนนะครับที่วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแต่กว่าชาวบ้านจะมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันแล้วนะฮะไม่เห็นร่างเด็กแล้ว
เด็กจมลงไปแล้ว ก็เลยช่วยกันงมหาอยู่นะครับใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีนะครับงมขึ้นมาได้ กู้ภัยก็ช่วยปั๊มหัวใจอีกสามสิบนาที
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตของเด็กชายคนนี้เอาไว้ได้นะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุอยู่ในซอยแสมดำห้าเขตบางขุนเทียน
พบว่าต้องเดินเท้าเข้าไปนะฮะก่อนจะไปถึงจุดที่เป็นบึงนะครับ ก่อนหน้านี้บึงนี้เคยเปิดเป็นจุดที่ให้เล่นเจ็ตสกี
ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยเรียกว่าบึงเจ็ตสกีเก่า คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอกับคนงานก่อสร้างที่ทำงานอยู่แคมป์ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยแหละ คือคนที่ดำน้ำลงไปตามหาเด็กชายวัยสิบขวบนะแล้วก็ เอาตัวขึ้นมาจากบึง ช่วงที่ดำลงไปช่วยเด็กเนี่ยพยายามงมหาร่างของเด็กอยู่นานพอสมควรแต่ไม่เจอนะเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยจมไปตรงจุดไหนแล้วจะไปลอยอยู่ตรงไหนนะครับ เพื่อนคนงานอีกคนนึงก็บอกว่าให้ลองดึงตะข่ายดักปลาดูไหม
เขาดึงตะข่ายดักปลาที่ชาวบ้านขึงเอาไว้เนี่ยนะ รู้สึกว่า ข่ายดักปลาเนี่ยมันหนักขึ้นเรื่อย ๆคือ มันหนักขึ้นหนักขึ้นเหมือนกับว่ามันต้องติดอะไรบางอย่าง อื ม

กระทั่งพอเขาดึงมาเรื่อยๆเนี่ย ไปดึงอีกทีนึงนะ เจอขาเด็กฮะ คว้าได้ขาเด็กครับ อ่าเดี๋ยวฟังที่เขาเล่านะฮะ โอ้
บอกว่ามีเด็กจมน้ำทีแรกผมก็ไปงมตรงนู้นหลักนู้น รอบดำรอบไม่เจอ
เวลาดึงไปดึงไปมันก็หนักขึ้นเรื่อยเรื่อย
แล้วก็เจอขาคว้าขาได้ก่อนแล้วก็อุ้มมา
ภาพของน้องเป็นยังไงบ้าง

โดนขานี่มีขา

มันก็รัดตรงข้อ ได้ปั๊มหัว
ก็จับที่จรน้องไม่มีแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว

เนี่ยค่ะแล้วก็นักข่าวของเราก็ไปคุยกับผู้หญิงคนนึง

เด็กก็ไปเล่นกันอยู่ที่ริมบึงน้ำค่ะ

มาเกิดเหตุประมาณสักเที่ยงครึ่ง
ได้ยินเสียงเด็กตะโกนว่าจมน้ำแล้ว

เธอก็รีบวิ่งไปเรียกคนมาช่วย
พักหนึ่งมันว่าจมแล้วจมแล้วพอกลับมายามว่าอยู่ตรงไหน เขาก็เลยบอกว่า

ตะข่ายพันขาก็เลยบอกให้ให้ให้
คนเมื่อกี้ดึงตะข่ายไปเรื่อย

เจอจริงเจอจริง อืมเนี่ย

ติดอยู่นะคะเธอก็บอกว่าจริงแล้ว

คนเสียชีวิตหลายคนแล้วนะคุณภาคภูมิ

มันลึกมากเขาบอกว่าลึกเท่ากับ
แบ็คโฮสองคันต่อกัน

คือมองมันอาจจะดูไม่ค่อยลึกเท่าไหร่

เนี่ยค่ะทีมข่าวก็เดินทางไป

แต่คุณพ่อบอกกับคุณระวีการนะ

ร้องไห้อย่างเดียวพูดไม่ได้พูดอะไรไม่ได้จริง

บอกว่าให้ไปคุยกับแม่เลี้ยงแทน
ก็ชื่อว่านางนุ้ยศรีเชียงสาลา

ก็บอกว่าถึงแม้จะไม่ใช่ลูกแท้นะ

เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะค่ะตั้งแต่ตัวเล็ก

ชอบเอาขนมไปแบ่งเพื่อนเป็นคน

ลูกมั่นใจมากเพราะว่าเขาชอบว่ายน้ำ

ลูกชายแอบไปเล่นน้ำที่บึงไม่บอกใคร
เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่เลี้ยงบอกว่า

เคยห้ามแล้วอย่าไปเล่นที่บึงตรงนี้

ใช่ค่ะแต่แม่เลี้ยงคนนี้ก็บอกว่าเข้าใจนะคะว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่อยากจะให้ไปโทษคนวางตาข่ายดักปลาว่าเออเป็นเพราะตาข่ายดักปลาน้องก็เลยเสียชีวิต
อะไรแบบนี้เพราะแม่บอกว่าก็เข้าใจ
ว่าคนก็ต้องไปดักปลาไปทำมาหากิน

คือถ้ามันไม่มีตะข่ายดักปลา

เพราะว่าลูกชายว่ายน้ำเก่งมากจริง
กลับจากที่ทำงานยังไม่กลับจากข้างนอก คุณพ่อก็ยังไม่อยู่ ไม่อยู่ มีแต่คุณยายอยู่ คุณยายก็อยู่มีลูกสาวแล้วก็อยู่กันหลายคนปกติ
เขาจะเล่นกันอยู่บ้านยายเขาจะไม่ไปไหนเลย

เขาจะไปเล่นน้ำเขาไม่บอกใครเลยเขาแอบไปเลย เขาแอบไปกับเพื่อนเพื่อนเขาอะ คิดเลยใช่ไหมว่าต้องไปที่เดิม ทำไมถึงคิดอย่างนั้น ใช่ ก็ที่นั่นมัน
เขาก็ปิดหมดที่โรงเรียนปิดหมดต้องมีที่นั่นอะไรที่จะต้องไปเพราะเคย

แล้วไงมาที่บ้านไม่เจอเลยพ่อเขาไปเจอก่อนเรายังไม่ได้กลับแต่พ่อเขากลับ
ก่อนค่ะ ค่ะ ก็ไปเจอสภาพลูก ใช่ ตอนนั้นสภาพลูกเป็นยังไงคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย เขาก็

คนดักตะข่ายเขาก็ไม่ได้เพราะว่า

มันลางบอกเลยมันก็จะสั่งเสีย

ซื้อชูชิฮอตดอกมาฝากด้วยนมเปรี้ยวด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย